กับเรื่องของหุ่นยนต์อัจฉริยะ
ที่มีความทันสมัยในการเตือนคุณผู้ชม
หากคุณผู้ชมต้องทานยาเป็นประจำ
หรือว่าทานยาตามกำหนดเวลาที่แพทย์สั่ง

หรือบางครั้งเราก็อาจจะทานเยอะไปหน่อย

ในการที่จะเตือนตัวเองในการทานยา
ตอนนี้มีเจ้าหุ่นยนต์ตัวนี้หน้าตาน่ารักด้วยนะครับ
ในการเตือนคุณแถมยังสามารถที่เชื่อมต่อ
ไปถึงแพทย์และก็เพศรัชกรได้ด้วยนะครับ
เพื่อสุขภาพเสมือนเป็นผู้ช่วยส่วนตัว

ที่มาพร้อมกับเครื่องจ่ายยาอัตโนมัติ
จะเป็นการจ่ายยาตามคำสั่งของแพทย์
มาพร้อมกับเทคโนโลยีจดจำใบหน้า

ทำให้สามารถแยกแยะบุคคลได้

แล้วก็เหมือนเป็นเพศัตว์ภายในบ้านเลยนะครับ

ระบบตรวจสอบใบหน้าก็จะพูดตอบโต้กลับทันที
จากนั้นนะครับก็จะมีการจ่ายยาที่ถูกต้องให้กับแต่ละบุคคล

แถมยังสามารถเชื่อมต่อการดูแลสุขภาพ
ผู้เชี่ยวชาญทั้งจากแพทย์และเพศรัชกร

ในกรณีที่ยาหมดด้วยนะครับ
อกจากนี้ยังสั่งซื้อยาอัตโนมัติผ่านสมาร์ทโฟนหรือว่าแท็บเล็ต
ออกใบแจ้งเตือนแล้วก็ตอบคำถามสุขภาพได้อีกด้วย
ก็อยู่ที่ประมาณ สองหมื่นสองพัน บาท
ก็น่าจะเริ่มวางจำหน่ายได้ในช่วงเดือนกรกฎาคม

เป็นเดือนกรกฎาคมปีหน้าครับ